คุณผู้ชมมาดูเรื่องของเงินเงินทองทองเรื่องของมรดกกันบ้าง
เรื่องนี้สืบเนื่องยาวนาน
ต้องบอกว่ายาวนานจริงสำหรับตระกูลธรรมวัฒนะ
มีการฟ้องร้องมีเป็นเรื่องเป็นราว
ภายในครอบครัวในเรื่องเกี่ยวกับมรดกหลายครั้งหลายครานนะคะ
ล่าสุดค่ะวันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย ทวงหุ้นพ่อนายแทนทองธรรมวัฒนะ บุตรชายนายห้างทองธรรมวัฒนะ อดีตสสกทม ให้สัมภาษณ์นะคะ หลังจากศาลแพ่งสั่งเลื่อนนัดไปวันที่ สี่ หลังจากที่มา
ทวงหุ้นคืนจากอาสาวแท้ของตัวเองค่ะ
เรื่องนี้ก็เป็นนายแทนทองธรรมวัฒนะ
ซึ่งเป็นลูกชายของนายห้างทองธรรมวัฒนะ
อดีตสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรกรุงเทพมหานคร

นี่ก็เป็นภาพขณะที่เดินออกมาจากศาลแพ่งถนนรัชดาพิเศษนะคะ

หลังจากที่สารเลื่อนการตรวจพยาหลักฐานในคดีที่นายแทนทอง
เป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวนรมนธรรมวัฒนะ
และนางสาวคนึงนิดธรรมวัฒนะ

ในข้อหาผิดสัญญาตัวแทนเรียกคืนหุ้นของตลาดยิ่งเจริญ
จำนวนเกือบหนึ่งล้านหุ้น
ที่เขายื่นฟ้องนะคะ

นางสาวนรมนเนี่ยไม่ได้เดินทางมาศาล
มีเพียงแค่ตัวแทนแล้วก็ทนายความเท่านั้นที่มายื่นคำร้อง
หนังสือขอยืดระยะเวลาคำให้การเป็นลายละอักษร
และขอเลื่อนการนัดพร้อมออกไป
ซึ่งสารพิจารณาแล้วก็เห็นควรให้เลื่อน
เลื่อนเป็นวันที่สี่กรกฎาคมค่ะ
ทางคุณอานรมนนะครับเขาขอเลื่อนคำให้การนะครับ
ก็เดี๋ยวจะนัดพร้อมอีกทีวันที่สี่กรกฎาครับผม

ยังไม่มีการพูดจาอาจจะมีการฟ้องร้องเพื่อขอหุ้นคืนเพิ่มเติม
ตอนนี้ยังครับยังไม่มีการเจรจาใดครับ
เรื่องราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นก็หลังจากที่นายห้างทองเสียชีวิตลงนะคะ
นายจังหวัดธรรมวัฒนะพี่ชายต่างมารดา
ขายหุ้นทั้งหมดให้กับนายปริญญาธรรมวัฒนะ
ซึ่งณเวลานั้นณจังหวะตอนนั้นนายแทนทองเนี่ยยังไม่บรรลุนิติภาวะ
แต่พอนายแทนทองบรรลุนิติภาวะแล้ว
ก็มอบให้นางสาวนรมนกับนางสาวคนึงนิด
ซื้อหุ้นทั้งหมดของนายห้างทองคืนจากนายปริญญา
เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานายแทนทองก็พยายามทวงถาม
ทั้งนางสาวนรมนแล้วก็นางสาวคนึงนิดนะคะว่า

ทั้งคู่ถือครองเอาไว้เนี่ยคือเหมือนเป็นการถือครองแทน
เพราะอย่างที่บอกตอนนั้นนายแทนทองยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ
แต่นายแทนทองบอกว่าทวงก็แล้วแต่อาสาวเพิกเฉย
มีเพียงนางสาวคนึงนิดที่พยายามส่งสัญญาณว่าจะคืนให้
แต่ติดที่นางสาวนรมนไม่ยินยอม
รวมถึงมีการสั่งปลดนายแทนทองออกจากกรรมการบริษัทในเครือธรรมวัฒนะด้วยนะคะ
ซึ่งแน่นอนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจ
เรื่องตระกูลนี้เนี่ยหลายคนให้ความสนใจมาอย่างต่อเนื่องยาวนานแล้วล่ะ